มุมมองและความคิดของพรรคการเมือง
คำตอบของใครจะเข้าใจประชาชนมากที่สุด

หกหก ประชันกันสดๆ เวทีแรก
กับผู้ดำเนินรายการจอมขวัญเหลาเพชร

เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที

เลือกตั้ง หกหก เริ่มใหม่ไทยแลนด์